เขาบอกว่าปีนี้นะคะวงการอาหารไทยคึกคักเลยทีเดียว
เพราะว่าได้หนุ่มหล่อจากวงการบันเทิงไปเป็นรั้วของชาติ
อย่างล่าสุดค่ะหนุ่มกวินจากวงทรีทู
มือดีซะเหลือเกินจับได้ใบแดงค่ะ
นักร้องหนุ่มลูกครึ่งกวินดูวานหรือกวินวงที
วรรณวัย ยี่สิบสาม ปี เดินทางไปรายงานตัวตามหมายเรียกที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกิน
โรงเรียนบ้านสัตหีบจังหวัดชนบุรี
โดยไม่ขอผ่อนผันและขอลุ้นจับใบดำใบแดง
ปรากฏว่านักร้องหนุ่มมือแม่นจับได้ใบแดงทหารบกผลัดที่
แต่นักร้องหนุ่มไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
โดยหลังรายงานตัวเสร็จก็ขึ้นรถกลับทันที
กวินตั้งใจเดินทางไปรายงานตัวคัดเลือกทหารตามหน้าที่ชายไทย
เนื่องจากต้องการจัดการภาระหน้าที่นี้ให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้
เพื่อจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานในอนาคต
อีกทั้งยังเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
และกำลังจะรับปริญญาในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้
โดยหลังจับได้ใบแดงนักร้องหนุ่มไม่ได้เครียดหรือกังวลใด
เพราะยังมีเวลาสะสางงานละครที่เพิ่งรับไว้หนึ่งเรื่อง

คาดว่าจะถ่ายเสร็จก่อนเข้ารายงานตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอน
โดยมีกำหนดเข้าประจำการรับใช้ชาติเป็นเวลาหนึ่งปี